อีกหนึ่งเรื่องที่เรายังคงตามต่อเหมือนกันคือเรื่องของน้องเจ้าขา
เด็กหญิงวัยสามขวบที่ถูกทำร้ายร่างกายจนโคม่า
เลือดข้างในสมองมีรอยฟกช้ำตามตัวเบ้าตาเนี่ยมีเลือดออกนะคะ
เบื้องต้นแม่แท้กับพ่อเลี้ยงยังให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำร้ายน้อง

แต่คนฟังแล้วก็สายหัวเหมือนที่คุณคิงสายหัวนี่แหละว่า
เด็กอายุสามขวบจะทำร้ายตัวเองได้หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนี้

ล่าสุดตำรวจบอกว่าน้องมีร่องรอยถูกละเมิดทางเพศนะคะ

อันนี้ยังไม่ฟันทงแต่มีร่องรอยว่าถูกลุกล้ำทางอวัยวเพศ
กำลังตรวจอย่างละเอียด ว่ามันเกิดจากอะไร

สำหรับกรณีน้องเจ้าขาน้องอายุสามขวบสี่เดือน
น้องเนี่ยเป็นข่าวเพราะว่าคุณแม่พาน้องมาโรงพยาบาล
วันที่หนึ่งสิงหาคมน้องอาการโคม่าถูกทำร้ายร่างกายมาสะบักสบอม
ชักเกร็งเลือดคั่งในสมองเลือดออกตาข้างซ้ายช้ำทั้งตัว
ติดเชื้อที่ปอดติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ

และน้องอาจจะเสี่ยงกลายเป็นผู้พิการติดเตียงไปตลอดชีวิต
แม่ของน้องกับพ่อของน้องเนี่ยเลิกกัน
พ่อกับแม่พอเลิกกันเสร็จปุ๊บผ่านไปสามวัน
ลูกคนเล็กคือน้องชายของเจ้าขาที่ชื่อพีพีตาย
มีร่องรอยฟกช้ำถูกทำร้ายเหมือนกัน
ต่อมาเจ้าขาถูกส่งโรงพยาบาล
พ่อรู้ข่าวก็รีบมาหาที่โรงพยาบาล
คุณย่าก็คือแม่ของพ่อก็มาดูเหมือนกัน
จนเป็นเหตุให้รับอันตรายสาหัส

คือลูกชายคนเล็กที่ตายไปก่อนหน้านี้อีก

น้องตายจากขั้วลำไส้หลุดนะคะ

อันนี้เดี๋ยวต้องเป็นอีกคดีหนึ่งด้วยนะคะเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายและคั่วลำไส้หลุดนี่คือน้องพีพี
น้องชายของเจ้าขาคือเด็กกว่าเจ้าขาอีกและ

น้องสองขวบตอนที่น้องเสียชีวิตนะคะ

จับได้หน้าร้านสะดวกซื้อย่านรามคำแหง
ทั้งคู่ยังคงให้การปฏิเสธเหมือนเดิมนะคะ

เปิดเผยผลการตรวจร่างกายน้องเจ้าขา

ทั้งเรื่องราวอาการบาดเจ็บมันหนักแล้วเนี่ย
สิ่งที่ตำรวจเพิ่งเจอมันหนักกว่านั้นอีก
น้องถูกลุกล้ำทางเพศ

มีร่องรอยถูกลุกล้ำทางเพศ
แปลว่ามีใครเอาอะไรใส่เข้าไป

ถ้ามีถ้ามีแบบนั้นจริงเข้าข่ายข่มขืนตามภาษากฎหมายเลยนะคะ
เด็กสามขวบต้องเจออะไรบ้าง
ลองฟังเสียงผู้อำกับการสพบางบัวทอง

ผลชันสูตรของน้องเจ้าขาออกมาในลักษณะเดียวกัน

แต่ที่มีมากขึ้นกว่านั้นก็คือ

ซึ่ง ผมได้ขอให้หมอตรวจอย่างละเอียด
ว่าว่ามีสิ่งใดที่จะไปถึงคนร้ายได้บ้าง
ครับเดี๋ยวผลผลของหมอจะตามไปอีกชั้นหนึ่ง

เห็นว่าเราคัดค้านการประกันตัว

เพราะว่าเราเรายังสอบสวนไม่เสร็จ
โดยเกรงจากพฤติกรรมของคนร้ายเราเกรงว่าจะหลบหนี
อย่างที่บอกว่าสำหรับคดีของน้องเจ้าขาเนี่ย
พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้ถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัส
ที่ตายหลังจากที่แม่แท้หย่ากับพ่อได้แค่สามวัน
ส่งศพชนสูตรสถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
บาดแผลที่ทำให้น้องเสียชีวิตก็คือ

พนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
เพราะจะต้องเอามารวมกับผลการชนะสูตร
แล้วเดี๋ยวต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มแน่นอน

มีสภาพการถูกทำร้ายร่างกายทั่วตัว
อันเนี้ย เดี๋ยวจะไปสอบ

ว่าสาเหตุที่ลำไส้หลุดสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต

แต่เราสามารถดำเนินคดีได้เนื่องจากบาดแผลทั่วตัว
เอ่อก็ทำร้ายถึงตาย
คุณผู้ชมเรื่องนี้นะทุกคนที่ติดตามข่าวเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่รุนแรงและเกิดขึ้นกับเด็ก
กลายเป็นเหยื่อมีทั้งเจ็บสาหัสแล้วก็ตายไปแล้วด้วย
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นคือแม่แท้ที่ให้กำเนิดเด็กทั้งสองคนออกมานะคะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสพบางบัวทองค่ะ
คุมตัวแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
จังหวะที่ออกจากโรงพักขึ้นรถอะนักข่าวก็พยายามเข้าไปพูดคุยพยายามเข้าไปถาม

น้องยังยืนยัน

ไม่ทำอะไร จะล่วง อยากจะ
ขอโทษย่ากับพ่อเขาไหม ว่าเรา
เลี้ยงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทำให้
เกิดอุบัติเหตุขึ้น

ได้คำตอบเดียวก็คือยืนยันใช่ไหม

ของเด็กไหมเงียบเลยฮะไม่มี

สองคน สำหรับอาการของน้องเจ้าขา

ต้องรอไปก่อนแต่สำหรับอาการน้องเจ้าขาชื่อว่า
คนอยากรู้ค่ะอาการถือว่าดีขึ้น

ลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นนะคะ

น้องเนี่ยเริ่มมีอาการตอบสนองบ้างแล้ว

พยายามแบบจับตัวจับหน้าพูดกับ

ตื่นหรือยังใช่ค่ะ
ก็คือพยายามคุยกับน้องเพราะว่าจะเห็นว่า

นิ้วคุณย่าตลอดเลยค่ะตอนเนี้ย
น้องเริ่มตอบสนองบ้างก็จริงแต่อาการ

อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันคุณหมอ

ลิปนี้ ให้ ทีมข่าวเราบอกว่าเนี่ย อาตื่นแล้ว ตื่นแล้วโชว์หน่อย

ลองดูคลิปนี้กันนะคะ

ไปเที่ยวแล้วย่าพาไปเที่ยวนะคะ
ไปไหมไปไหมคะย่า

ลูกตื่นแล้วตื่นแล้วโชว์หน่อย
ว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูก

ไปเที่ยวไปเที่ยวไหมคะ
ไปเที่ยวไหมคะไปเที่ยวไหมคะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วอะตื่นตื่นตื่นตื่นอะตื่น
เนี่ยคุณ

พยายามที่จะเหมือนกับพูดคุยสนทนา
เพื่อให้น้องรับรู้ให้ได้มากที่สุด

เสียงเวลาคุยกับหลานเนี่ยน่ารักไหม

ไหนเคยบอกว่าจะดูแลลูกอย่างดีไง
ไม่ยอมให้สามีไม่ยอมให้ลูกชายฉัน

พาหลานไปดูแลแล้วนี่มันอะไร

อีกคนก็โคม่าย่ำแย่แบบนี้

ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็เอามาหลานฉันฉัน

เงินประกันที่เลี้ยงดูจ่ายค่าเลี้ยงดูเด็ก

ทำไมต้องให้รู้แบบนี้เพราะฉะนั้นไม่มีทาง

ไปซุกซนจนบาดเจ็บเองหนักขนาดนี้
ฉันเชื่อว่าเธอต้องทำร้ายหลานฉันแน่

ตำรวจต้องดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด

เขาบอกว่าเขาถูกข่มขู่ด้วยนะ

ตัวทุกขั้นตอนเลยทั้งทางตำรวจและทางศาลคุณย่าจะค้านให้ถึงที่สุดแล้วเขา
เคยแชทมามาว่ามาข่มขู่เราข่มขู่คนรอบข้างเราอะ
เส้นใหญ่มากอะข่มขู่ไปชั่วนั้นเลย

เอาไว้เป็นเป็นหลักฐาน
คือหลายคนชอบคอมเมนต์มาบอกว่า

แต่ยังว่านะคะเด็กสองขวบสามขวบ

อืม คนเป็นแม่คนเป็นพ่อค่ะ
ของความเป็นพ่อเป็นแม่ในการดูแลลูกแท้ของตัวเองนะคะ
คดีนี้ตำรวจฝากบอกประชาชนแบบนี้ค่ะว่า

ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของน้องเจ้าขา
ญาติหรือว่าประชาชนทุกคนที่ให้ความสนใจข่าวนี้
ทำทุกอย่างตามกระบวนการตามขั้นตอนนะคะไม่ได้ล่าช้าหรือว่าอะไรเลย
แต่ว่าหลายอย่างมันต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนมากที่สุด
ครบถ้วนมากที่สุดเพื่อที่จะนำมาประกอบสำนวนให้มันสมบูรณ์ที่สุด
ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าคดีนี้ผู้ก่อเหตุต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดแน่นอนค่ะ